การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพัน
ก็จะแข่งขันนัดที่สองของฤดูกาลในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
โดยเกมคู่สำคัญค่ะก็คือการเจอกันของเมืองทองยูเนเต็ด
เกมการแข่งขันจะแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกา
ความพร้อมของเจ้าถิ่นเมืองทองยูไนเต็ด
ตอนนี้ยังไม่มีธุรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทย
แล้วก็นาโออากิอาโอยามะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ส่วนมาริโอ อับรานเต้กองหลังคนใหม่ชาวสเปนยังไม่พร้อมลงสนามค่ะ
เกมนี้นะคะกิเลนพยองจะยึดแกนหลักจากเกมที่แล้ว
ซึ่งบุกไปชนะนครราชสีมา เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์
นำมาโดยเคลตันซีวา รวมถึงชนาทิพย์สงกระสินธนบุญเกษารัตน์
แล้วก็อดีศักดิ์ไกรสอนค่ะ

เมืองทองก็จะเปิดตัวมิชาเอลเอนดรี่ค่ะ
กองหน้าคนใหม่ชาวฝรั่งเศสด้วยค่ะ
มาดูกันที่ทีมเยือนบางกอกกลาส เอฟ ซี นะคะ
ที่เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มโอสดสภาไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง
นำเป็นจ่าฝูงหลังจากจบนัดแรก

โดยศิวกรแสงวงกองกลางดาวรุ่งน่าจะฟิตทันลงสนาม
ส่วนแกนหลักคนอื่นยังอยู่กันครบนะคะ
โดยเฉพาะแนวรุกอย่างดาโกทาเซฟสกี้
ลาซารัสคาอิมบี้ สาราวุธมาสุก

ผู้ทำสองประตูในเกมที่แล้ว

วันนี้ยังมีแข่งขันกันอีกแปดคู่นะคะ
คู่ที่น่าสนใจค่ะโอสดสภาพบกับบีซีเทโรศาสนะ
พัทยายูไนเต็ดพบกับแบงคอกยูไนเต็ด
บุรีราเมเต็ดแชมป์เก่าพบกับราชนาวี

แล้วก็ชมบุรีเอฟซีพบกับสุพรรณบุรีค่ะ